นายสันติปาหวายอธิบดีกรมพละศึกษา

คณะรัฐมนตรีทำให้การจัดการ
ขันกีฬาในระยะเวลาสองเดือนต้องเลื่อนออกไป
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
นะครับ คาดว่ากิจกรรมทั้งหมดจะกลับมาอีกครั้งในช่วงเดือนเมษายน

ร้อนนี้มีกีฬาสร้างแรงบันดาลใจ
เปิดโอกาสให้เยาวชนได้ฝึกฝนกีฬาที่ชื่นชอบ

และกิจกรรมร่ายรำและไหว้ครูมวยไทย

ให้กิจกรรมด้านกีฬาที่ทางกรมพละศึกษารับผิดชอบ